ลูกชายคนนี้เอามีดพระไปฟันหัวแม่
ฟันแขนแม่แล้วยังมีการไปบอกพี่ชายอีกนะ
ว่าถอดจิตไปฆ่าแม่แล้ว
โอ้ยคุณผู้ชมเขาป่วยจิตเวทใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ไม่ได้กินยาต่อเนื่อง
แล้วพอขาดยามาห้าวัน

ที่เบลออยู่นี่คือร่างของแม่ค่ะ

อยู่ที่อำเภอเริงนกทาจังหวัดยะโสธรค่ะ
นี่ตอนที่กู้ภัยไปถึงเอาใส่ถุงมือเข้าไปตรวจสอบศพก่อน
ศพของนางสุบินอายุตั้งเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วอะค่ะ
จมกองเลือดเลยโอ้โหที่หัวนะ
คือด้วยความที่โดนมีดพระฟันมันถึงกระโหลกอะค่ะคุณผู้ชม
แล้วมือข้างซ้ายโดนฟันจนเห็นเส้นเอ็นเสียชีวิตอยู่บนแคร่ไม้ไผ่
ครับแล้วเจออาวุธนะที่ลูกชายแท้ก่อเหตุเป็นมีดพระน่ะ
ตกอยู่ตรงนั้นด้วยคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะลูกชาย
ลูกชายอายุสี่สิบเจ็ดปีไม่ได้หนีนะคะยังเนี่ยยังอยู่ในที่เกิดเหตุอะค่ะ
แล้วเราไปถามถามพี่คนโต ถามหน่อยซิว่าเหตุการณ์นี้เล่าให้ฟังหน่อย
พี่คนโตเล่าแบบนี้บอกว่าบ้านนี้แม่กับน้องอยู่กันสองคน
น้องก็คือคนที่ก่อเหตุนั่นแหละค่ะส่วนตัวผมเนี่ยอยู่อีกหลังนึงก็อยู่แถวนี้แหละ
เนี่ยรู้ไหมนักข่าวหลังจากที่น้องผมฆ่าแม่แล้วน้องผมเนี่ยนะมันขี่มอเตอร์ไซค์มามาบอกผม
ว่าถอดจิตไปฆ่าแม่แล้วผมตกใจมากกลับมาที่บ้านสภาพที่ผมเห็นนะนะ
คือแม่หายใจรวยรินแล้วอะค่ะแล้วก็นิ่งไปกลายเป็นแม่จมกองเลือดเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาแบบนี้
ซึ่งพี่ชายก็บอกนะว่าน้องชายมีอาการป่วยจิตเวทต้องรับยามากินตลอดเลย
ทีนี้วันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ ยาเนี่ยมันหมดหมดไปห้าวันไม่ได้กินยาต่อเนื่องไง
นี่พี่ชายบอกนะ เพิ่งจะพาน้องไปรับยาที่โรงพยาบาลมาครับ
เมื่อวานนี้ตอนบ่ายเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแม่เนี่ยจะต้องมาตาย
เพราะว่าน้องไม่ได้กินยาแล้วมาทำร้ายแม่แบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวน้องชายก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เอาไปสอบปากคำที่สพเริงนกทาส่วนศพของแม่
ก็ต้องมอบให้ญาตินำร่างกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาด้วยนะคะครับ